อีกหนึ่งความคืบหน้านะคะสำหรับกรณีแก๊งประหลัดล่าหมีขอ

ตั้งแต่พลตำรวจเอกศิวราลงมาทำคดีใช่ไหม

แล้วก็นายตาต้าชาวกะเหลี่ยงผู้ดูแลสำนักสงฆ์เต่าดำ

หลังจากที่ยอมรับแล้วว่าเป็นมือยิงหมีขอด้วยตัวเอง
เมื่อวานนี้นายอนุสรเรือนงานหรือว่าอสออย
เจ้าหน้าที่อาสาสมัครรักษาดินแดนอำเภอด่านมะขามเตี้ย
หนึ่งในผู้ต้องหาที่รับสารภาพต่อหน้าพลตำรวจเอก
วรารังศิพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ว่าเขาเป็นคนยิงหมีขอด้วยตัวเองนะคะ
เขาบอกว่าเขานำอาวุธปืนของกลางที่เป็นอาวุธปืนรายเฟิล
จุดสองสอง ติดกล้องเล็งพร้อมเครื่องเก็บเสียง
ซึ่งเป็นของพี่ชายไปให้นายตาต้าซึ่งเป็นชาวกระเหลี่ยง
ผู้ดูแลสำนักสงเต่าดำแล้วก็นำออกไปยิงหมีขอค่ะ
คือเรื่องนี้เนี่ยพลตำรวจเอกศิวราก็ลงมาติดตามคดีด้วยตัวเอง
เฮลิคอปเตอร์ลงพื้นที่ไปเพื่อติดตามสอบถามแล้วก็สอบปากคำเลยนะคะ
นายพนัชกรโพธิบัณฑิตหัวหน้าอุทยานแห่งชาติไซโยก
พร้อมเจ้าหน้าที่ ตำรวจชุดสืบสวนภาคเจ็ด
และชุดสืบสพไซโยกก็ได้เดินทางเข้าไปตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุเมื่อวานนี้
ที่สำนักสงฆ์เต่าดำนะคะที่จังหวัดกาญจนบุรี
แล้วก็ควบคุมตัวนายตาต้าคนดูแลสำนักสงเต่าดำ
เดินทางไปสพไซโยกด้วยหลังจากที่นายตาต้าออกมายอมรับแล้วว่า

แล้วก็ได้พาเจ้าหน้าที่ไปชี้จุดที่ยิงด้วย

ก่อนเกิดเหตุประมาณสองทุ่มของคืนวันที่หกตุลาคม
หลังจากที่กลุ่มออฟโรดของนายวัชรชัยสมีรักษ์
หรือว่าอดีตประหลัดอำเภอด่านมะขามเตี้ยมาถึงเนี่ย
มีชายในคณะนี้สองคนไม่รู้ว่าเป็นใครไม่รู้ว่าชื่ออะไร
ชักชวนนายตาต้าบอกว่าไปส่องไฟล่าสัตว์ป่ากัน
นายตาต้าก็เลยพาชายสองคนนี้เดินออกจากที่พัก
ส่องไฟไปพบชะมดบริเวณริมลำทาน
หนึ่งในนั้นก็เอาอาวุธปืนยาวยิงไปหนึ่งนัดแต่ว่าไม่ถูกค่ะ
จากนั้นเขาก็พากันส่องไฟต่อไป แยกห่างจากทางเดินเข้าไปในป่าราวสิบเมตรนะคะ
ทีนี้ส่องไฟไปเจอหมีขออยู่บนกิ่งต้นไสหนึ่งในนั้นก็ส่งปืนให้กับนายตาต้า
นายตาต้าก็ยิงไปหนึ่งนัดถูกหมีขอตายตกลงมาจากต้นไทรเลย
จากนั้นก็พากันแบกซากหมีขอกลับไปที่พัก แล้วเอาไปเผาขน แล่เนื้อออกจากกระดูกที่บริเวณริมลำธารในเขตสำนักสงฆ์
จากนั้นก็นำไปประกอบอาหาร
ปืนที่ใช้เนี่ยเป็นปืนของคณะนายวัชรชัยสมีรักษ์อดีตประหลัดด่านมะขามเตี้ยค่ะ
ด้านเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานภาคเจ็ดก็ร่วมพิสูจน์หลักฐานจังหวัดร่วมกับพิสูจน์หลักฐานจังหวัดกาญจนบุรีเข้าตรวจสอบบริเวณศาลเจ้าพ่อเขาพลู
ห่างจากหน่วยพิทักษ์อุทยานเขาพลูประมาณ ห้า กิโลเมตร ก็เจอร่องรอยกระสุนตามแนวต้นไผ่ หกถึงเจ็ด จุด
เจอหัวกระสุนปืนหนึ่งหัวฝังอยู่ในกอไผ่ด้วย ก็เป็นไปตามที่กลุ่มผู้ต้องหาให้การค่ะว่ายิงปืนแก้บน
ตรวจสอบวิถีกระสุนก็ประเมินว่ายิงมาจากบริเวณหน้าศาล
นอกจากนี้ยังเจอปลอกกระสุนปืนขนาดจุดสองสองสามจำนวนสองปลอกตกอยู่บริเวณหน้าศาลอีกด้วย
ช่วงเช้าที่ผ่านมานี้เองนะคะตำรวจก็นำตัวอสออยแล้วก็นายตาต้า
มาสอบปากคำเพิ่มที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
โดยมีพลตำรวจเอกศิวรามารอรับตัวเพื่อสอบปากคำด้วยตัวเอง
ซึ่งหลังจากสอบปากคำแล้วก็จะมีการแถลงข่าวอีกครั้งหนึ่งค่ะ
คดีนี้หลักฐานค่อนข้างจะเยอะนะฮะแล้วก็สามารถที่จะมัดตัวผู้เกี่ยวข้องได้หลายคนทีเดียวนะครับ